พี่น้องประชาชนผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับท่านที่ดูไทยรัฐออนไลน์อยู่ในขณะนี้นะครับช่วยแชร์ ข่าวนี้ด้วยช่วยแชร์ในขณะนี้นะผมจะ บอกให้ว่าปัจจุบันนี้มันมีมิจฉาชีพ ในรูปแบบใหม่จริงๆก็คือมันแอบอ้างด้วยวิธีการโทรไปหาคนที่ท่านรู้จัก แล้วอ้างว่าเป็นตัวท่าน แครับอืมล้วมีข้อมูลของท่านทั้งหมด
มันจะบอกว่าเนี่ยเอ่อมันเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มันจะอ้างว่ามันเป็นตัวท่านนะแล้วมันบอกว่าเนี่ยมันเบอร์โทรศัพท์มันหายมันเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มันเลยทำให้แอปเงินในโทรศัพท์เนี่ยใช้ไม่ได้

พอดีต้องใช้เงินด่วนเดี๋ยวเย็นนี้

อันนี้คือ สิ่งที่แปลกใจมากพี่อุ๋ยเออ
แล้วเสียง เฮ้ย เสียงเหมือนเป๊ะ

มีคุณป้าท่านหนึ่งที่ผมสนิทมาก

อยู่มีบุคคลหนึ่งเป็นผู้ชาย
โทรหาป้าเขาแล้วบอกว่าเป็นผม

บอกว่าเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยมันหาย

ผมจะรบกวนป้าหน่อยจะยืมเงินป้าหกพัน

แล้วเดี๋ยวเย็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการโอนให้
ป้าเข้าใจว่าเป็นผมก็เลยโอนไปให้

โอ้นี่เอกภพแน่ๆโทรมา หาป้า เอกภพ เลย

ก็โอนไปให้เขาปรากฏว่าพออีกวันนึงเนี่ย

คุณเอกพบจะมายืมเงินเรามันเป็นไปไม่ได้เลย
เพื่อนก็เลยโทรหาผมผมก็ตกใจว่าเอ้า

เพราะไอ้นั่นมันอ้างว่าโอนให้น้องสาวไงครับ

ซึ่งมันไปสอดรับกับเคสของน้องเขา

ร้องเรียนเข้ามาที่เพจผมเนี่ยหลายรายแล้วนะครับ

แต่ความจริงคนนี้เขาไม่รู้เรื่องแต่เสียง
เหมือนเป๊ะข้อมูลมีทุกอย่างคล้ายกันหมด

มันจะต้องมีมีทีมหนึ่งที่มันสแกนหาข้อมูลของเหยื่อ

ของเงิน ตอนนี้มันกำลังสแกนหาข้อมูลนี้

ท่านผอบอกว่ายังไงรีบโอนเงินมาด่วนเลยนะเพราะว่า

คือโอนเข้าบัญชีของอีกทีมหนึ่งที่มันไปหา

ซึ่งไฟล์เนี่ยโดนไปสี่บัญชี
โชคดีอายัดทันบัญชีหนึ่งค่ะสอง

ว่าก็หามาหน่อย

เพื่อให้ช่วยกันใช้จ่ายตังค์ให้เขา

เขาบอกว่านั่นแหละก็พยายามหาหลักฐาน
แล้วก็ไปช่วยตามมา ป้าไม่รู้

แล้วก็เอาเงินมาใช้ก็แล้วกัน

เนี่ยเช็คให้แล้วมีบัญชีชื่อเราแน่

แสนเก้าหมื่น ใช่ค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็น